คุณผู้ชมคะก็มีการรณรงค์กันตลอด

ดื่มไม่ขับเลยด้วยซ้ำไม่ใช่ต้องใช้คำว่าเมานะ

จอดหลับไปเถอะแต่ถ้าคุณหลับขนาดเนี้ย

กู้ภัยไปเรียกตำรวจไปเรียกคุณไม่ตื่น

แล้วก็หลับน็อกอยู่คาพวงมาลัยแบบนี้

ถนนผลโยธินอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
กลิ่นเหล้าคือคลุ้งเลยค่ะ

กู้ภัยทั้งตำรวจก็ช่วยกันเรียกนะคะ
สุดท้ายตำรวจต้องพูดว่า
ตื่นไม่งั้นจะจับนะ
บอกว่าเดี๋ยวไปส่งก่อนเพื่อความปลอดภัย
ส่างเมาแล้วมาเจอกัน